คุณผู้ชมในค่ำคืนที่เอาตัวภูมิกับโจ้ไปแถลงข่าวที่กองปราบ
มีคนไปเห็นตำรวจหญิงนายหนึ่งที่ประคองโทรศัพท์จอกับไมโครโฟน
คนก็เห็นเอ๊ะตำรวจหญิงคนนี้เป็นใคร
ทำไมหน้าตาดีจังเอ๊ะทำไมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้

สวยทะลุนี่นี่คนขวามือของเรา
โอ้โหในโซเชียลนี่กระหน่ำซัมเมอร์เซลถามหากันจนเราต้องไปตามมาให้ ว่าเขาเป็นใคร ค่ะ
ผู้หมวดไวกิ้งครับคุณผู้ชมนี่ผู้หมวดคนสวยคนนี้
คนถามถึงทั้งบ้านทั้งเมืองสุดท้ายชื่อจริงคือร้อยตำรวจโทยิงพัทรัสยาฤทธิรัฐเริกรัฐนะขออภัย
ร้อยตำรวจโทยิงพัทรัสยามเริกรัฐนะฮะหรือว่าผู้หมวดไวกิ้งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะฮะ
เป็นตำรวจติดตามพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนไม่ใส่เครื่องแบบเขาก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
คือวันที่แถลงข่าวเนี่ยผู้หมวดทำหน้าที่เอาโทรศัพท์มือถือที่โฟนอิน
ภูมิกับโจ้มาแล้วก็เจาะที่ไมโครโฟนหน้าท่านผบตรนะครับ
ไวกิ้งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นเจ็ดสิบสองความสามารถเยอะ
พูดได้สามภาษาทั้งภาษาไทยอังกฤษจีนครับ
มีความสามารถด้านการร้องเพลงด้วยแถมได้ทุนไปเรียนที่ไต้หวันด้วย
แล้วส่วนตัวเองเขาก็เปิดช่องยูทูปคัฟเวอร์เพลงลงในช่องเยอะแยะมากมาย

โอ้โหความสามารถเยอะฮะร้องได้ทั้งไทยทั้งสากลครับ

ภาคภูมิพันธ์สถิตย์การันตีว่าเสียงดีจริง
คุณภาคภูมิเขาสัมภาษณ์สดเอง

พอโอ้โหอดใจไม่ไหว

เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยภาคภูมิผู้ประกาศของเราขอสัมภาษณ์เอง
ถึงเรื่องที่โอ้โหผู้หมวดทำไมผู้หมวดดังข้ามคืนขนาดนี้
ไปดูจังหวะที่พี่อุ๋ยของเราคุยกับผู้หมวดไวกิ้งหน่อยครับ ค่ะ ไม่ไม่เมื่อย
แป๊บเดียวค่ะ จริง ๆ ยอมรับ
แล้วก็ถึงบ้านดึกแล้วก็พักผ่อนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาทำงาน ไม่ค่อยได้
ก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้น
เพราะเราก็ทำตามหน้าที่ตามปกติอะ
เพราะว่าพอมันติดขัดหรืออะไร
เราก็อยากจะให้มันราบรื่นไปค่ะ
ก็เลยแก้ไขปัญหาไปก่อนค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำงานก็ปกติเหมือนคนทั่วไป

ถ้าไม่มีโควิดก็เดินเล่นเที่ยวห้างอยู่กับครอบครัว
ตอนเด็กก็มีความชอบอะไรที่มันท้าทายบูบูอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ดูหมวดไวกิ้ง รูปอาจารย์ใหญ่อันนี้ถูกต้อง เนี่ยอยู่มุมจอข้างล่างจริงๆ

แต่พี่อุ๋ยถามมาให้มีแฟนหรือยังครับผู้หมวด มีคนอยากรู้
จบข่าวนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าก็โพสต์แบบนี้นะฮะ
คือ เราก็ถามต่อนี่ไงไปเจอต่อ นี่ไง
ดีกรีนักเรียนทหารจากอังกฤษนะ
อังกฤษเลยแล้วเป็นเจ้าของร้านกาแฟชิคแถวท่าเตียน
เขาเก่งเรื่องของภาษาโอ้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะทั้งสองคนเลยนะฮะ

ตอนนี้มีคนติดตามคืนเดียวเนี่ยเพิ่มมาเป็นหมื่นหมื่นเลยอะเออ
Follow ตามเหมือนแล้ว ใช่คนอยากติดตามเขาเยอะมากขึ้นกับผู้หมวดไวกิ้ง ครับ

เท่ากับคดีภูมิกับโจ้เนี่ยผู้กำกับแจ้งดับผู้หมวดแจ้งเกิด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช่